ก่อนที่อุดรธานีอันนี้มีคลิปเหตุการณ์ชายวัยเกษียณ
ชายวัยเกษียณแล้วก็คือหกสิบอัพแล้วอะ แต่ปรากฏว่าขับรถเฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีค่ะ ใช่
ค่ะ ทีนี้ก็มีทั้งตำรวจแล้วก็มีพลเมืองดีที่เขาอาสาไปไล่ตามมาแต่ชายคนดังกล่าวเนี่ย
กับต่อว่านะคะต่อว่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพลเมืองดีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือ

ชายคนนี้เป็นอดีตข้าราชการทหาร ขับรถไปชนคนเจ็บ แต่ไม่ยอมรับผิดแล้วยังด่ากราดด่าทั้งคนเจ็บด่าทั้งพลเมืองดีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งตำรวจโดนกันหมดค่ะ

ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายจิมตำรวจอาสาสภเมืองอุดรธานีก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาของหนึ่งตุลาคมค่ะ
คลิปที่ถ่ายไว้เนี่ยมันคือเป็นปลายเหตุแล้ว
ก่อนหน้านี้มีเหตุรถยนต์เฉียวชนกันที่สามแยกวัดโพธิวรารามเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แล้วคนขับรถเก๋งเป็นคนหลบหนีค่ะฝ่ายรถจักรยานยนต์ก็เลยขี่ตามมา
จนมีพลเมืองดีและชาวบ้านมาช่วยกันสกัดเนี่ยนะคะ
นายจิมค่ะบอกว่าพอเขามาถึงที่เกิดเหตุก็แสดงตัวค่ะว่าเป็นผู้ช่วยเหลือตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี
แต่ชายคนนี้พูดจาไม่ดีเลยต่อว่าทุบรถด้วยไม่ยอมให้กู้ภัยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
โดยดูแล้วอาการก็เหมือนคนมึนเมาอะค่ะอ้างตัวเองว่าเป็นอดีตข้าราชการด่าเจ้าหน้าที่
อ้างว่าเป็นแพทย์แต่ไม่ทราบหน่วยงานอีกนะคะเรื่องนี้ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีเขาลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะโดยล่าสุดเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่ามีการนัดทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำที่โรงพักแล้ว
และก็จะทำการไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะคะวันที่สี่ตุลาคมคือวันพรุ่งนี้ค่ะ